กลุ่มผู้ชุมนุมกับกลุ่มทางตำรวจจะประชันหน้ากันแล้ว
นี่คือภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมกันขณะนี้นะครับ
ขณะเดียวกันรถน้ำนะครับ
รถน้ำกำลังขยับเข้ามาใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้ที่สังเกตเห็นมีรถน้ำด้วยกันสองคันนะครับที่กำลังเข้าใกล้ กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มที่จะเอาร่มมากางนะครับเพราะว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการฉีดน้ำกลุ่มผู้ชุมนุมเลยเอาล่มครับ
งร่มแล้วนะครับช่วยกันกางร่มเพื่อที่จะป้องกันน้ำที่จะ
ฉีดมายังกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
จำเป็นจะต้องใช้น้ำแล้วณตอนนี้นะครับ ตำรวจบอกว่าให้เวลาน้องๆด้านหน้านะครับ
ให้เวลาสามนาทีเท่านั้นนะครับ

หมดเวลาแล้วนะครับ ฉีดน้ำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำนะครับว่าฉีดไปบนสถานีรถไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพนะฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่
ฉีดน้ำจริงครับฉีดน้ำขึ้นไปบนสถานีรถไฟฟ้า
แต่ว่าตอนนี้หัวปั๊ม เริ่มที่จะ นี่นะครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เริ่มฉีดน้ำแล้วนะครับ
มีการฉีดน้ำอีกแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการเดินแล้วครับ
ประจันหน้ากันแล้วนะครับเริ่มมีการเดินกันแล้วคุณผู้ชมครับ
เดินเข้าใกล้กับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับแต่หยุดแล้วนะฮะ
ห่างกันเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เริ่มปลาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพขวดนะฮะเป็นขวดน้ำนะครับ มีการปลาขวดน้ำแล้วก็ฉีดน้ำอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
มีการปลาของใส่รถ ควบคุมฝูงชนนะครับ
เป็นขวดน้ำพลาสติกใส่น้ำ
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มประชิดตัวฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
เข้าไปข้างในนะครับ เป็นน้ำสีฟ้านะครับผมเป็นน้ำสีฟ้า
ฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับเป็นน้ำสีฟ้านะครับ
ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าร่มเป็นสีฟ้าหน้าเดินเข้าประชิดกลุ่มผู้ชุมนุมอีกแล้วนะครับ
แล้วก็มีรถคันที่สองเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้รถน้ำสองคันเข้าประชิดกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ เริ่มมีปล่อยเสียงสัญญาณนะครับ แล้วก็เริ่มมีการ
เข้าประจันหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม และตำรวจตระเวน
ตอนนี้มีทั้งเสียงมีทั้งรถฉีดน้ำสองคันนะครับ
เป็นภาพสดขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มที่จะเข้าใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้น
เข้าไปใกล้เรื่อยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เริ่มใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมผู้ชุมนุมก็เริ่มถอยออกไปนะครับ
นี่เป็นภาพคุณผู้ชมชัดชัดกันขณะนี้ ฉีดน้ำสี
มีการฉีดน้ำอีกคันหนึ่งแล้วด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปใกล้กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
แล้วก็เริ่มมีการปะทะกันด้านหน้านะครับระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมมีการปลา
สิ่งของใส่กันด้วยนะครับ มีการปารั้วเหล็กนะครับคุณผู้ชมครับ
เหล็กเข้ามาใกล้กับสื่อมวลชนด้วยนะครับ เป็นการประทะกันทั้งสองกลุ่มแล้วนะครับ
ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและตำรวจแล้วก็มีการฉีดน้ำด้วยมีการปลาสิ่งของกันด้วยนะครับ
ฉีดน้ำกันอีกแล้วอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมคราวนี้เป็นน้ำสีเขียวนะครับ เป็นน้ำลักษณะสีเขียวและน้ำสีขาว
ฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
มีการปลาของเข้ามาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องถอยสื่อมวลชนต้องถอยนะครับ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ทางตำรวจประกาศให้เดินหน้าอีกนะครับ มากมาก
ตอนนี้ต้องให้สื่อมวลชนถอยมาก่อนนะครับ ออกมาออกมา ออกมาออกมา
นี่เป็น
ภาพสดขนาดนี้นะครับเราจะต้องออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะครับ

นี่เป็นเจ้าหน้าที่ต้องถอยออกมานะครับแต่ก็ยังมีการประกาศให้
มวลชนออกมากลับบ้านนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามา
นี่เป็นภาพคุณผู้ชมได้เห็นกันชัดเลยนะครับ มีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
อย่างต่อเนื่อง นะฮะ มีการฉีดน้ำ
ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังไม่เข้าประจันนะครับ มีการเอาแผงเหล็กมากั้นบริเวณหน้ารถเอาไว้นะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่นะครับถอยล่นออกมาข้างหลังนะครับ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนวิ่งกลับไป

มีการปลาฉีดน้ำไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มีการฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
โดยประกาศให้มวลชนนั่งลงและมีการเดินขบวนกันอีกครั้งหนึ่ง
เดินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เดินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเริ่มประชิดเข้าไปใกล้ขึ้นอีกครั้งนะครับ

เดินไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเริ่มที่จะ
นำแผงกั้นออกนะฮะแล้วก็เดินขบวนไป
แล้วก็มีการฉีดน้ำไปเรื่อยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

ให้คุณผู้ชมดูภาพสดขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่
เริ่มฉีดน้ำแล้วก็มีการตั้งขบวนตรงนี้นะครับ
จะเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมถอยร่นออกไป ให้คุณผู้ชมดู
น้ำตรงนี้ก็จะเป็นสีเลยนะฮะ เริ่มมีการตั้ง
บวนอีกครั้งหนึ่งแล้ว ประมาณสองกองร้อยด้วยกันนะครับ

คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ทางตำรวจนั้นมีการออกข่าวนะคะว่า
มีการออกหมายจับกับแกนนำทั้งสิบสองคนแล้ว
ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแก่นำที่ทำการประท้วงแล้วก็
เป็นการบุกปลุกระดมมวลชนที่
นำมวลชนมาชุมนุมที่แยกราชประสงค์และชุมนุมที่แยกประทุมวัน

เดี๋ยวเราไปสามารถฝืนรัฐมือนะครับ

มวลชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ
วันนี้ขอยุติการชุมนุมวันนี้นะครับ
เพราะว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยให้แก่พวกเรา